กลับเรียน ท่านประธานที่เคารพ กับผมสุทินคลังแสง
สมาชิกรัฐสภาจากมหาสารคามพรรคเพื่อไทยครับ
ว่า ไม่เห็นด้วยกับที่ท่านประธานตีกรอบ
ว่าจะต้องอภิปรายเฉพาะควรลงหรือไม่ควรลงมติ
เพราะว่าขณะนี้มันมียติอยู่เยอะ
มีทั้งบอกว่าต้องเลื่อนต้องส่งตีความ
แล้วก็มีต้องหาทางออกอีกรวมประเด็นอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยการอภิปรายมันคงต้องพูดถึง ยติเหล่านั้นด้วย
ที่ท่านตีกรอบไว้นั้นมันเพียงยัตติแรกเท่านั้น
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็คง ว่ากันไปทั้งห้าหกยติ

หรือก่อนหน้านี้มาจนถึงขณะนี้เนี่ย
ที่มีปัญหาหาข้อยุติไม่ได้เนี่ย
ผมสังเกตการณ์ว่ามีความสับสนเกิดขึ้นมาเป็นลำดับ
เดินมาไกลแล้วหลงทางว่าเราออกมาจากไหน
พอเดินมาไกลเราไม่รู้ว่าเริ่มต้นมาจากไหนออกมาจากซอยไหนไม่รู้นะ
ก็ขอลำดับความกระชับให้เห็นว่า
สิ่งซึ่งเรากำลังสับสนกันอยู่นี่มีหลายประการ

วันนี้รัฐธรรมนูลที่เรากำลังพูดคุยกันถึงเนี่ย

แต่เราเอาไปปนปนกันพอปนกันเข้าไม่รู้ฉบับไหนเป็นฉบับไหน

ฉบับที่สองก็คือฉบับที่กำลังเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติม
นี่คาสภาอยู่เนี่ยหนึ่งสองทำมาแล้วนี่กำลังจะคุยกันว่าจะโหวตไม่โหวต
นี่คือแก้ไขเพิ่มเติมนี่ฉบับที่สอง
และฉบับที่สามคือกำลังจะมีขึ้นไม่รู้จะมีหรือเปล่า
ผมขอเรียกมันว่าฉบับในฝัน นั่นน่ะ
นี่สามฉบับนี่ไปเอามาปนกันมันเลยมั่ว

ประเด็นที่สองที่พวกเราเข้าใจไม่ตรงแล้วก็มั่วกันมาก
เลยทำให้เกิดความคิดสับสนก็คือ
คำว่าแก้ไขเพิ่มเติมกับคำว่ายกร่างใหม่

พอไม่ชัดแล้วเอาสองอันมาตีความกันไม่รู้เป็นไรนี่ก็มั่วอีก

แต่ไอ้ที่สับสนสับสนต่อมาลำดับอย่างนี้ครับ
ท่านประธานครับลำดับจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
เราได้ยื่นยัตติเข้ามาเป็น
ร่างแบบแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูล
พอยื่นมาปั๊บ วาระหนึ่งผ่าน

แต่ก่อนจะถึงสามเนี่ยเพราะเอิญมีเพื่อน

ที่ไปถามศาลน่ะ ไปถามบอกว่า
สภามีอำนาจเขียนรัฐธรรมนูลขึ้นใหม่ไหม

นี่ชัดแล้วนะศาลบอกว่ามีอำนาจ
ที่ถามไปเนี่ยเข้าใจว่าไม่มีอำนาจ

แต่วันนี้สารตอบมาแล้วว่ามีอำนาจ
เพียงแต่ขยายความมานิดนึงเท่านั้นเอง
ทำให้สับสนต่อ ถกเถียงกันต่อว่า
แต่ถ้าจะทำรัฐมนูลฉบับใหม่
จะต้องไปถามประชาชน
โดยประชามติเพราะประชาชนคือผู้สถาปนารัฐธรรมนูญ
นี่ ท่านอธิบายขยายความต่อมาเท่านั้นแหละ
ถ้าท่านตอบเพียงที่ถามไปเนี่ยจบมีอำนาจจบเลย
พอท่านขยายความมาบอกว่า
แต่ถ้าจะยกร่างฉบับใหม่ต้องไปถามประชาชน

ตรงนี้ก็เลยมาเกิดเหตุสับสนขึ้นมาอีก
วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกที่เถียงกันอยู่เนี่ย
เข้าใจไม่ต้องมีประเด็นเดียวนอกนั้นเป็นประเด็นพ่วง
ไอ้คำว่าถามประชาชนเสียก่อนหรือทำประชามติเสียก่อน
เสียก่อนนะตอนไหน นี่มาคุยกันตอนนี้

ต้องไปถามสารคือเสียก่อนไปทำเสียก่อนเสียตอนไหน

เพราะฉะนั้นก็เลยคนก็ทีนี้ก็เริ่มเกิดความคิดต่างกันไปแล้วนี่
บางคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าโน่นกลับไปถามที่
เริ่มตั้งแต่แก้ไข เรื่องนี้เนี่ย
รัฐมนูลฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี่ ต้องไปถามตั้งแต่วาระหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่า ก็จะถามก็ต่อเมื่อว่า
จะเริ่มเขียนลำนูนใหม่ จะเขียนเมื่อไหร่รับนูลฉบับใหม่
ยกร่างใหม่ ก็ต้องมีสสร ทำไมสับสน
ก็สารท่านเขียนมาไม่บอกชัด
พอไม่ชัดปั๊บ ก็มีคนบรรยัติ
ไปตีความกันต่างนานาทีนี้
แล้วคนหนึ่งอีกหนึ่งไปตีความว่า
โหวตไม่ได้ ซีกหนึ่งบอกโหวตได้
แต่วันนี้จะติยังไงก็ตาม
ไปอ่านหนังสือดูสิครับ กี่หน้าน่ะ

กี่บรรทัศน์หาไม่เจอว่า โหวตไม่ได้
เดินหน้าต่อไม่ได้ วาระสามก็ทำไม่ได้
ศาลไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวเลยนะ
ถ้าศาลพูดปั๊บจบปุ๊บ
พอสารไม่พูดคำนี้ปั๊บเอาล่ะทีนี้
ก็เลยตีความเข้าข้างตามที่ตัวเองคิดน่ะ

ทีนี้ไอ้ตีความต่างกันเนี่ย

ถ้าเราอยู่ในสภานี่คิดต่างกันนี่
เราอาจจะมองว่าเอ้ยนี่มันมายาคติ
ก็ใช่ที่ฝ่ายค้านก็อยากแก้ก็ต้องตีเข้าข้างตัวเองดิ
สวไม่อยากแก้ก็ต้องตีเข้าข้างตัวเองนี่

ใช่ถ้าเอาเฉพาะคนในสภาเนี่ย
แต่ต้องยอมรับความจริงนะท่านประธานครับ

เอาเป็นว่าตัดออกซะในสภาไม่ต้องฟังสักคน

ไม่ต้องฟังชนน่านไม่ต้องฟังท่านวีรกร
ไม่ต้องฟังท่านสมชายไม่ต้องฟังสุธินแหละ

ออกไปฟังข้างนอกสภาที่ทีนี้

ตีความต่างกันเฉพาะเราไหม

ก็ตีความบอกว่าโหวตได้เดินหน้าได้

ท่านประธานชวนก็กรุณาบอกว่า
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิก็บอกว่าโหวตไม่ได้

แล้วยิ่งมา สร้างความสับสนขึ้นมาอีกนี่
ก็มีคนไปอ้างเอาความเห็นของฝ่ายกฎหมายสภา
ฝ่ายกฎหมายสภาก็บอกว่าโหวตไม่ได้

ต้องเคารพแต่ต้องยอมรับนะว่า
ฝ่ายกฎหมายสภาก็คือคนให้ความเห็น

ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะรับฟังได้แต่

แล้วเอายังไงทีนี้เมื่อสับสนอย่างนี้แล้วเนี่ย

เอายังไงก็ต้องเอาอย่างนี้นะท่านประธานครับ
หมวด สิบห้าทับหนึ่ง เป็นผลต่อการยกเลิกรัฐธรรมนูญ
อ้างว่านี่คือการต้องไปถามประชาชน
ผมก็เลยต้องชวนพวกเราคิดว่า
ที่บอกว่ามีผลยกเลิกแล้วยกร่างใหม่เนี่ย

ยกร่างใหม่หรือยังฉบับที่เรากำลังที่จะลงมตินี่
ยกร่างใหม่หรือยัง ยัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝ่ายผมเองนี่
ซึ่งผมจะบอกต่อไปสักนิดนึงเนี่ยว่า
ไปถามประชาชนซึ่งเป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ย
มันต้องถามตอนที่มีสสรแล้ว
ตอนนั้นแหละสสรจะเริ่มทำงาน
ก็ไปถามเขาว่าจะให้เปลี่ยนแปลงไหมจะให้แก้ไหม
ชนหรือประชามติบอกว่าไม่แก้ก็กลับบ้าน

ตรงนี้มีอะไรสนับสนุนบ้างว่าทำไมต้องไปถามตอนนั้น
ก็จะไปถามคนสถาปนารัฐธรรมนูญว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ย

เขาเอาอะไรเป็นข้อประกอบพิจารณาในการที่จะสถาปนารัฐธรรมนูญ
เอาอะไรเป็นข้อมูลในการคิดที่จะตอบว่าควรหรือไม่ควรแก้
ถ้าเราถามตอนก่อนยื่นยตินี่
แล้วก็เอากระดาษเปล่าไปให้เขากาผิดกาถูกสิ
เอ้าจะแก้อะไรไม่เห็นบอกแล้วผมจะตอบคุณได้ไง
ใครแก้ แก้อย่างไรแก้เมื่อไหร่
แล้วผมซึ่งเป็นประชาชนผมจะตอบคุณได้ยังไงอะ
แต่ถ้าสมมุติว่าผ่านวาระสามวันนี้แล้ว
มีสอสรแล้วไปถามชาวบ้านสิตอนนี้อ้าว
ผู้สถาปนารัฐมนูลมีข้อมูลประกอบแล้ว
ว่าเอ้าจะแก้ใช่ไหม
นี่คุณจะยกทั้งหมดใหม่เลยใช่ไหมนี่สิบห้า
หมวดสิบห้าทับหนึ่งเห็นแล้วคุณจะแก้อันนี้
แล้วคนจะแก้สอสรด้วย

นี่มีข้อมูลไปประกอบให้ผู้สถาปนาเขาได้ประกอบการพิจารณา

โบราณก็บอกว่าไม่รู้ไม่ชี้
ถูกแล้วนะไม่รู้แล้วไม่อยากจะไปชี้
นี่ยังไม่รู้อะไรจะไปให้เขาชี้ได้ยังไง

ไม่รู้จะให้เขาชี้ว่าควรแก้ไม่ควรแก้
เพราะฉะนั้นไอ้สิบห้าหมวดสิบห้าทับหนึ่งเนี่ย
วันนี้ยังไม่แก้ ยังไม่เริ่ม
วันนี้ที่กำลังทำกันอยู่นี่นะครับ
ไม่ใช่ รัฐธรรมนูญฉบับในฝันที่จะต้องไปถาม
แต่มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติม

เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ก็เถียงกันได้อีกทั้งวันนั่นแหละ
นะครับแล้วทำยังไงจะหาข้อสรุปได้
วันนี้ก็มีคนเสนอหลายอย่าง
ถ้าบอกว่าวันนี้ไม่ต้องโหวต

ใครโหวตข้างนอกจะเลื่อนงานดำเนินคดี
แล้วก็วันนี้ในสภาก็พูดน่าคิดเหมือนกันว่า
ถ้าโหวตแล้วนี่ขัดรัฐธรรมนูล
ท่านครับ ขัดตรงไหนอะ
วันนี้การแก้ไขรัฐมนูลแก้ได้โดยยึดอะไรครับ
ยึดสองห้าหก เก้าอนุ

ใครเดินออกนอกจากนี้สิขัด

บอกสิว่าขัดสองห้าหกตรงไหน
อนุหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าขัดตรงไหน
แต่คนที่บอกว่าจะต้องไปทำประชามติ
ก่อนร่างเสร็จนะที่ขัดวงเล็บแปดของสองห้าหก
เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าวันนี้ถ้าเราเดินหน้าลงวาระสามนี่

พวกผมก็ยินดี

ถ้าพวกผมไม่เดินหน้าลงสองห้าหกสี่

วันนี้ กลุ่มหนึ่งบอกว่าถ้า ลงสองห้าหกโดนคดีแน่

ถ้าไม่ลงวันนี้โดนแน่เหมือนกัน
เพราะคุณทำหนึ่งมาแล้วสองมาแล้ว
มีเหตุผลอะไรไปหยุดไม่ทำสามต่อ

ชีวิตของสมาชิกรัฐสภาวันนี้นี่

กับรัฐธรรมนูลเป็นสองห้าหกซึ่งเป็น

มาที่หกหรือห้าไม่รู้ยตินี่นะ
อันแรกบอกว่าไม่ต้องลง ไม่ต้องโหวต
แล้วต่อมาก็บอกว่าท่านจุลินก็เจตนาดีนะ
บอกว่าหยุดไว้ก่อนแล้วไปถามศาล
แล้วมีท่านนิกรบอกว่าชะลอไว้ก่อน

งั้นรวบมาเลยสิเอามันแบบว่า
เป็นยติใหม่ศึกษาหาวิธีการดำเนินการตามผลคำวินิจฉัย

แต่ว่าไอ้ที่มันจะต้องยึดที่สุดแล้วท่องเป็นคัมภีร์ที่สุด
บูชาที่สุดวันนี้นี่คือหลายคนชอบอ้าง
อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน
ผมวันนี้นะครับทำอย่างไรจะไปให้เจ้าของอำนาจ
เขาชี้เลย ไปที่โน่นเลย
ชี้ที่นี่ก็ไม่ชอบแหละไม่มีอำนาจชี้
โน่นเลย ไปยังไง

มีคนมาเตือนพวกผมเลยโหวตตกนะสุธิน
ตกแน่บวชวันนี้ตกตกก็ให้ตกครับ
ถ้ามันตกจริงก็จะได้รู้ว่ามันตก
เพราะใครมีเจตนาร่างไม่ร่าง

แล้วรีบเขียนใหม่ให้ทันสมัยหน้าด้วย
จะตกซะวันนี้นี่สมัยเปิดสมุติหน้าก็ยื่นไหนไม่ได้
แต่ถ้ามันชะลอไว้ด้วยวิธีการ
ชะลอไว้แล้วถามศาลนี่ตกปั๊บ
ก็ไม่รู้ชาติไหนเราจะได้ยื่นสมัยไหนจะได้ยื่น

เพราะฉะนั้นผมอยากให้โหวตวันนี้
เพราะหนึ่งถ้าเกิดมันผ่าน

ไปถามประชาชนเลยตอนนี้
มีสอสล ถามประชาชนเลยตอนนี้
ทีนี้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจชี้ได้เลย
ชี้ได้หลายประการนะมีนัยยะที่จะตอบคำถามได้เยอะเลยนะท่านประธานหนึ่ง
สภามีอำนาจทำไหม

ถ้าเขาบวชว่าผ่านประชามติบอกผ่านหนึ่ง
เรามีความภูมิใจและเจ้าของอำนาจเขาบอกว่าผ่าน
การที่คุณไปตั้งสอสรนี่มีคนบอกว่าไม่ชอบ
คุณต้องทำเองสิไปมอบอำนาจสสรทำไม
ถ้าเจ้าของอำนาจเขาชี้ว่ารัฐมนูลผ่าน ให้แก้ได้

เจ้าของอำนาจเขายอมรับว่าให้ตั้งสอสร.

เพราะฉะนั้นถ้าเดินหน้าโหวตวันนี้

ไม่ตกก็จะได้นำไปสู่การ ถาม
กับเจ้าของอำนาจที่แท้จริงถูกต้องไม่ต้องมาเถียงกัน
เขาตัดสินอย่างไรก็เอาตามนั้น
แต่ถ้าหากว่าไปยื่นสาร เหมือนท่านจุลินเสนอนี่
ผมก็ว่าไม่เลวนะดีนะเห็นชอบอยู่นะ
สารที่ทำมาวันนี้เนี่ยเป็นมูลเหตุแห่ง
ทำให้พวกเราสมองมันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย

แต่ผมเชื่อว่าท่านจะไม่ตอบอะไรชัดเจนกว่านี้หรอก
เราก็จะเสียเวลาเปล่า ผมเชื่อเลย
ในอดีตท่านก็ว่ามาตรงนี้อันนี้คือชัดที่สุดแล้วนะ

มันเป็นไลฟ์สไตล์หรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วถ้า แบบท่าน นิกร เลื่อนไปก่อน
วันนี้นี่นะถ้าเลื่อนไปก็คือเลื่อนปัญหาไปข้างหน้า
ถ้าเลื่อนไปแล้วนี่ถ้ารู้ว่าวันนี้มันโหวตได้
เลื่อนไปมันก็โหวตได้อยู่ดีทำไมไม่โหวตวันนี้
ถ้าคิดว่าวันนี้มันโหวตไม่ได้เลื่อนไปมันก็โหวตไม่ได้
เลื่อนไปทำไม แล้วเลื่อนไปแล้วนี่พอไปรู้วันนั้นเนี่ย
ก็สายซะแล้วที่จะทำใหม่ และประชาชนเขาจะเข้าใจเราอย่างไร
ท้ายที่สุด ท่านประธานที่เคารพครับ
ถ้าเราบูชาอำนาจประชาชนจริง
ถ้าเราเคารพว่าประชาชนมีเจ้าของเป็นเจ้าของที่จะสถาปนารัฐธรรมนูญจริงๆเนี่ย
วันนี้เนี่ย ทำมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
ประชาชนรอคอยทั้งประเทศขนาดนี้เนี่ย ไปทุบความหวังเขาทำไม
ทำไมไม่ให้มันเดินหน้าต่อไป แล้วเอาไปให้เขาน่ะชี้
แล้วเราจะมาดับความหวังด้วยมือของเราทำไม
เพราะเราเป็นเพียงตัวแทนของประชาชนเอาไปให้ตัวจริงเขาชี้เลยสิ

เนี่ยผมถึงสนับสนุนว่าวันนี้เนี่ย
ต้องเดินหน้าวาระสามโดยโหวต
ใครบอกว่าโหวตไม่ได้ผมย้ำอีกทีขีดเส้นใต้อีกรอบ
บรรทัศน์ไหนหน้าใดที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าโหวตไม่ได้ ทำไม่ได้

ครับขอบคุณครับที่ท่านสุทินคลังแสง
อภิปรายมานี่อยู่ในกรอบที่ผมกำหนดไว้นะครับ
ไม่มีปัญหาใดเลยนะครับ